ต้องบอกว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมูลช่วยจับนะคะ
ยาบ้ามูลที่ว่าเนี่ยพูด ใช่ คือเช้าแบบนี้ คือขี้ใช่ไหมครับ
ก็ไม่อยากพูดอะไรที่มันฟังแล้วแหม แหมขี้หมูพูดได้ ขี้หมู
ขี้แพ้มันเป็นหลุมใช่ไหมคือนักค้ายารายนี้ค่ะเขาเขา
เห็นตำรวจแล้วเขาวิ่งหนีพอหนีเสร็จปุ๊บไปจนมุมค่ะเพราะ
ขาเนี่ยมันไปติดอยู่กับหลุมขี้หมูขี้แพ้แบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหนีสุดชีวิตสุดเด็ดสุดพลังแล้วสุด
ท้ายเป็นไงอะหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วตัวนะเห็น
ไหม ขาติดอยู่แบบนั้นน่ะสุดท้ายเดินกลับมายอม ขาติดเลย
จำนนค่ะยอมมอบตัวกับตำรวจนะคะตำรวจก็สามารถจูง
มือไปได้โดยละม่อมแบบนี้ค่ะอย่าขัดขืนนะนั่น
มีต่อรองอะไรน่ะเขาพูดอะไรกันผู้ต้องหาราย
นี้ก็คือนายเอกรินเนียมรินอายุสามสิบห้าปีค่ะสุดท้ายถูก
รวบตัวไว้ได้บริเวณหลุมขี้หมูท้ายชุมชนมะขามชุมตำบล
ท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแบบนี้ชาวบ้าน
ชาวช่องเขามาดูกันด้วยนะคะผู้ต้องหาเนี่ยขี่
มอเตอร์ไซค์ไปจ้าเอกับสายตรวจตรงสี่แยกชมพูพลถนน
ศรีปราศแล้วตอนนั้นเนี่ยท่าทีคือมีพิรุธนะคะ ลูก ครับ
ลี้ลุกลนตำรวจก็เลยร้องบอกให้หยุดหยุดหยุดไม่ยอมหยุด
ฮะนายเอกรินไม่ยอมหยุดค่ะแถมหันกลับเลี้ยวรถหนีไปแบบ
ไม่คิดชีวิตแบบนี้มีพิรุธไหม พร้อมกับโยนยาบ้าทิ้งลง
ข้างทางเป็นระยะระยะแสดงว่ามีหลายเม็ดนะแต่หนีไม่พ้น
ค่ะไปเจอตำรวจอีกชุดที่เขาขวางทางบริเวณท้ายชุมชน
มะขามชุมผู้ต้องหาตัดสินใจค่ะทิ้งรถมอเตอร์ไซค์แล้ว
วิ่งหนีไปด้านท้ายของชุมชนที่เป็นที่รุ่มต่ำซึ่งตรง
นั้นเนี่ยพอเป็นที่รุ่มต่ำคุณฟากหนึ่งเขาก็เลี้ยง
แพะฝากหนึ่งเขาก็เลี้ยงหมูขี้หมูและขี้แพะมันก็ไหล
มารวมกันแล้วสุดท้ายเท้าของนายเอกรินผู้ต้องหาราย
เนี่ยก็ไปจมบ่อขี้หมูอยู่ตรงนั้นนะคะหนีต่อไปไม่ได้
สุดท้ายก็ต้องยอมให้ตำรวจตรวจค้นนะคะไปเจอยาบ้าสามเม็ดค่ะ
ซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงสอบสวนผู้ต้องหาให้การ
รับบอกว่าเพิ่งไปรับยาเสพติดมาจากผู้ขาย
แล้วนำไปส่งให้กับลูกค้าอ๋อเป็นเด็กเดินยานี่ไงสามเม็ดนะฮะอ่า
แล้วมาพบกับสายตรวจก็เลยตกใจเลี้ยวรถหนีแต่ไม่รอด
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำนายเอกรินคนนี้
แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดต่อไป ครับ